ส่วนเรื่องราวดีๆที่เรียกได้ว่ากำลังจะเกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือ
ถ้านับปีนี้เนี่ยก็ถือว่าครบรอบการจากไป ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
แล้วแม่พึ่งพุ่มพวงก็เสียไปสิบสามมิถุนายนนั่นเองนะคะ
แต่ว่าจนปัจจุบันนี้ความเศร้าความโศกมันหายไปหมดแล้วนะคะ
ก็เหลือแต่ความระลึกแล้วก็ความคิดถึงผลงานดีที่ยังอยู่ในใจกันอยู่
ดิฉันมีเพลงโปรดนะของ ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ นี่ถ้าวันนี้ใส่ชุดลายเสือได้ใส่มาแล้ว เพลงอะไรคะ
ค่ะทรงผมก็เกือบได้อยู่นะ พักกันนิดหนึ่ง เพลงกระแสเข้ามาสิ ได้อยู่
แล้วก็อีกหลายเพลงนะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้ติดตราตรึงใจลูกทุ่งแฟนเพลงกันไปหลายคน
เพราะฉะนั้นเขาก็มีการจัดงานขึ้นมานะคะเป็นงานยิ่งใหญ่เลยอยู่ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
งานนี้จัดขึ้นมาเพื่อรำลึกนึกถึงครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะคะ
วัดนี้วัดดังนะ วัดทับกระดานตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
บรรยากาศที่วัดก็คึกคักเป็นพิเศษเพราะว่ามีเหล่าบรรดาแฟนเพลง
นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็มากันที่นี่แหละค่ะ

สองก็มาร่วมทำบุญเพื่อรำลึกถึงการจากไปของราชินีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพุ่มพวงดวง
ครั้งหนึ่งคุณแม่ค่ะดิฉันเคยมีโอกาสไปทำข่าวที่สุพรรณบุรี
งานแม่พึ่งพุ่มพวงนี่แหละโอ้โหบรรยากาศบอกเลยว่า
ศิลปินนะคุณผู้ชมพูดกันตรงมากันด้วยใจ
ไม่ได้มีค่าจ้างนะมาเพื่อมาร้องเพลง
ขึ้นร้องเพลงรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวง
หลายคนเลยศิลปินหน้าใหม่ศิลปินหน้าเก่าน้องเปล่าปาวลี
แล้วก็มีหลากหลายรุ่นนะเด็กลูกเด็กเล็กแรง
ลูกเด็กเล็กแดงร้องเพลงแม่พึ่งได้หมดเลย
ใช่เพราะว่านักร้องหลายคนเนี่ย
กว่าจะผ่านเวทีการประกวดมาจนถึงปัจจุบัน
ส่วนใหญ่ก็ใช้เพลงของแม่พึ่งนี่แหละนะ
แล้วก็มีการแต่งองค์ทรงเครื่องแม่พึ่งพุ่มพวงหลายหุ่นด้วยเหมือนกัน
ที่วัดทัพกระดานมีหุ่นแม่พึ่งด้วย
ใช่มีทั้งหมดเก้าหุ่นนะคะก็แต่งตัวอย่างสวยงามค่ะ
ประชาชนก็มากราบไหว้นะคะมาถ่ายรูป
มาชมความสวยงามที่ทางวัดเนี่ยได้จัดขึ้นเป็นพิเศษกว่าทุกปีเลยนะคะ

ทางวัดยังจัดเตรียมดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
ซึ่งเป็นดอกไม้ที่คุณพุ่มพวงชื่นชอบ
พร้อมทั้งทูบเทียนเอาไว้คอยอำนวยความสะดวก
ให้กับบรรดาเหล่าแฟนเพลงที่มาไหว้ตามจุดต่างภายในวัดนะคะ
ส่วนวันอื่นเนี่ยก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
จากบรรดาศิลปินเพลงลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยด้วย
อย่างที่คุณเชอรี่บอกแหละว่าสมัครใจมาร้องเพลงกันแบบฟรีด้วย

ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่เหล่าบรรดาแฟนเพลงที่มาร่วมลำลึกถึง
แล้วก็กราบไหว้แม่พุ่มอย่างเดียว
ต้องบอกว่ามีเหล่าบรรดาผู้ชื่นชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจำนวนมากก็มาด้วยนะคะ
นำสิ่งของต่างเอามาไหว้เอามาขอแล้วก็เอามาแก้บนด้วยค่ะ
คุณ ต้องพูด ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ที่แฟนเพลงเขาเอามาแก้บนนะพี่นิวจะเป็น ชุดส อะไร
สวยเสื้อผ้าสวยชุดไทยบ้างเครื่องสำอางบ้างอะไรแบบนี้
แม่พึ่งก็ชอบ ใช่เรื่องของสวยๆงามๆให้แม่พึ่งได้แต่งตัวไปนะคะ
หลายคนก็เอามาแก้บนบางคนเนี่ยนะก็ขอโชคขอลาบ
กลับไปต่อดวงกันอีกด้วยแหมพูดก็พูดไปหลายคนเขาโชคดีนะ
มาแล้วก็ได้โชคได้ลาบติดมือสมหวังกันไปกันทั่วหน้า
บางคนก็ถูกเป็นแสนก็มีอย่าให้พูดเลย
แต่นั่นก็เป็นเรื่องของความ แต่ไอ้คนที่ไม่ถูกก็อย่าให้พูดเลยเหมือนกัน
หลายล้าน เยอะกว่าคนดูก็มีด้วยซ้ำไปนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
แต่ว่ากันว่าไปก็เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของดวงแล้วกัน
แต่เรื่องของการนำลึกนึกถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยเขาก็จัดมาตั้งแต่วันนี้นะคะ
วันนี้วันที่สิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายน
นับรวมแล้วเบ็ดเสร็จเจ็ดวันเจ็ดคืน วันนี้วันแรกด้วยนะ
ใครอยากจะไปกลับไหว้สักการะขอพรราชินีนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
อยากจะไปชมบรรยากาศอยากจะไปชมคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังไปได้
ที่วัดทัพกระดานตะบนบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า
และอีกหนึ่งอย่างดิฉันว่าต้องเล็งเลยนะ
เพราะว่าเป็นประจำทุกปีเลยลูกชายแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะก็คือพี่เพชรค่ะ
แล้วก็คุณพ่อไกรสอนเนี่ยเขาจะพากันไปเสี่ยงโชค
เป็นประจำที่จะต้องมีการเสี่ยงเซียมซี
ดูซิว่าปีนี้พี่เพชรจะเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไร
ก็เดี๋ยวชาวบ้านก็จะตามส่องกันต่อไปนะจ๊ะ